ประธานกรรมการร่างรัฐมนูลยังไม่เห็นเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
ให้แต่งตั้งสวสัญหาจากผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ขณะที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติก็มีมติเอกฉันครับ
ให้แก้ไขรัฐมนูลชั่วคราวในประเด็นประชามติแล้ว
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเห็นชอบให้แก้ไขรัฐมนุนฉบับชั่วคราว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในประเด็นการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
คะแนนเสียงเป็นเอกฉันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเสียง
โดยมีนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงถึงความจำเป็นที่ต้องแก้ไขใน ห้า ประเด็นสำคัญ
ก็เพื่อให้การทำประชามติเป็นไปด้วยความราบรื่น
เพื่อป้องกันปัญหาตีความในภายหลัง
โดยจะนับคะแนนเฉพาะผู้เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
กับร่างรัฐธรรมนูลเท่านั้นไม่นับรวมบัตรเสียและงดออกเสียง
ส่วนนายพรเพชรวิชิตชนชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ย้ำนะครับว่า
การแก้ไขรัฐมนูลครั้งนี้ก็เพื่อให้การออกเสียงประชามติมีความชัดเจนมากขึ้น
และต้องการให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามรถแมพที่รัฐบาลได้วางไว้
พร้อมยอมรับว่าสนชมีความห่วงว่าหากเกิดปัญหาแล้วประเทศไม่มีทางออก
ประเทศก็จะกลับมาสู่วังวลความขัดแย้งอีก
ขณะที่นายมีชัยฤชุพันธ์ย้ำว่าข้อเสนอให้มีสวแต่งตั้งในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน
รัฐบาลต้องส่งข้อเสนอมาเป็นลายลักษณอักษรเท่านั้นจึงจะพิจารณา
พร้อมระบุถึงการปรับลดอำนาจสารรัฐมนูล

แต่เป็นการแก้ไขตามข้อเสนอที่หลายฝ่ายเสนอแนะ
ตอนนี้พูดพูดไป สวได้ค่ะอาจารย์
ไม่รู้ไม่เห็น พรุ่งนี้มันจะเป็น ยังไม่เห็น ยังพูดยัง

กว่าจะเห็นเขา อาจารย์อาจารย์คือยังไงก็ต้องให้เขา

เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมคะอาจารย์เราถึงจะพิจารณา อาจารย์ยอมถอยเรื่องศาลแล้วเรื่องสวอาจารย์จะยอมถอยให้ทางรัฐบาลบ้างไหมครับ ไม่ได้ถอย
ศาลก็ไม่ได้ถอย ศาลก็พอเราคิดทบทวนมีคนเสนอ
อะไรเราก็ ก็เยอะเลยแก้เยอะเลย แต่ว่า ใช่แต่ปรับเยอะแต่ว่าทีนี้ยังไงก็ควรให้มาเป็นลายลักษณ์อักษรจะดีกว่าใช่ไหมคะ แต่วันนี้ท่านประวิตรมา

ขณะที่นายวัลลบตังคณานุรักษ์สมาชิกสนช.
สนับสนุนให้มีสวแต่งตั้งช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ
โดยให้เหตุผลว่าสถานการณ์ในประเทศขนาดนี้ยังไม่นิ่งพอ

แต่ไม่เห็นด้วยหากจะให้สวมีอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี
ส่วนความเห็นของนายปริญญาเทวานรมิตกุลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เชื่อว่ากรทจะไม่หมกเม็ดประเด็นสืบทอดอำนาจเอาไว้
พร้อมเสนอว่าสิ่งสำคัญที่จะเป็นเครื่องมือปราบคอรัปชัน
เข้มแข็งที่สุดก็คือประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง
เพราะระบบที่ถูกผูกโดยคณะบุคคล
จะไปเชื่อมกับกลุ่มทุนสุดท้ายก็จะกลายเป็นทุนผูกขาด
ส่วนเวทีสัมมนาของสถาบันพระปกเกล้า
หัวข้อร่างรัฐมนุนฉบับใหม่กับการปฏิรูปประเทศ
นายวุฒิสารตันชัยเลขาธิการสภาสถาบันพระปกเกล้าเชื่อว่า
รัฐมนุนที่ดีต้องมีการวางดุลอำนาจที่สมดุล
ซึ่งจะเป็นรากฐานไปสู่การสร้างความปรองดอง
ขณะที่นายคณิตนครอดีตประธานคณะกรรมการอิสระ
ตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติ
ระบุว่าที่ผ่านมาได้ทำข้อเสนอผ่านสารผ่านการร่างรัฐมนูลในปี สองพันห้าร้อย
ให้ปฏิรูปศาลแต่เมื่อเสนอไปก็ไม่มีการตอบรับ
และจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ได้ปฏิรูปศาล
หรือกระบวนการยุติธรรมที่ยังมีปัญหาอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ